เครือข่ายประชาชนต่อต้านการค้าสุนัขข้ามชาติ
รวมตัวกันไปตรวจสอบในวัดดังแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ
หลังจากมีการร้องเรียนว่าทางวัดนั้นมีการกักขังสุนัขเอาไว้ในห้องเก็บของ
และไปพบว่ามีสุนัขถูกขังจนตายครับ
ภาพขณะที่กำลังพังประตูเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการกักขังสุนัขในวัดแห่งนี้มานานครับ
ทางสมาชิกกลุ่มเครือข่ายประชาชนต่อต้านการค้าสุนัขข้ามชาติ
จึงได้ตามไปที่ห้องเก็บของในวัดดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ให้พระและเนรในวัดเนี่ยพังประตูเข้าไป
พบข้างในมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับ
ที่ใช้เป็นสำหรับห้องขังสุนัข
ภายในเนี่ยพบสุนัขแม่ลูกสองตัว
ตัวแม่นอนตายอยู่ทรงกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณนะครับ
ขณะที่ลูกหมาที่นอนเฝ้าแม่อยู่
ถูกนำส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วนนะครับ
โดยทางตำรวจก็เตรียมเข้าไปตรวจสอบกับทางวัดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับว่าเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ครับ